กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันหน่อย
ซึ่งอาจจะทำให้คนที่รักสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมว
อาจจะไม่สบายใจสักหน่อยเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีเนี่ยคือเขาเดินไปที่รถของเขา

ได้ยินเสียงหมาเสียงแมวมาจากรถข้าง
เขาก็เลยไปดูท้ายรถกระบะคันที่จอดอยู่
ปรากฏว่าไปเจอถุงกระสอบเป็นสิบถุงเลยนะคะ
ข้างในมีทั้งหมามีทั้งแมวเลย

แล้วก็พอไปตรวจสอบพบทั้งโรคผิวหนัง
แล้วก็บางตัวก็มีบาดแผลด้วย
นี่คือจุดเกิดเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะ

พลเมืองดีเขาก็เลยต้องนำไฟฉายไปช่วยส่องดู
แล้วก็เห็นบรรยากาศแบบนี้คนเขาก็ไปช่วยดู
นี่เห็นไหม เขาอยู่ในถุงคุณถุงขาวเนี่ย

แล้วเขาไปอยู่คือมีจุดประสงค์อะไร
ทำไมถึงต้องเอาน้องหมาน้องแมวไปใส่ถุงเนี่ยสิ
คือเขาก็บอกว่ากำลังตรวจสอบกันอยู่
เดี๋ยวต้องติดตามตัวคนขับรถกระบะคันนี้มาสอบปากคำ
ซึ่งพอไปอยู่ในถุงกระสอบแบบนี้เนี่ย
ขาดทั้งอาหารขาดทั้งอากาศ
คือสภาพน้องหมาน้องแมวอิดโรยมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจภูทรสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
เขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
มีหมาแล้วก็แมวถูกใส่กระสอบทิ้งไว้ท้ายรถกระบะ

ซอยวัดด่านสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจเขาก็เลยรุดลงไปตรวจสอบพร้อมกับอาสา

พอไปถึงที่เกิดเหตุพบรถกระบะนิสสันสีเทาหมายเลขทะเบียน
เนชฉิงหนึ่งแปดหกเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ไปตรวจสอบบริเวณท้ายรถกระบะคันนี้
ก็ไปพบกับกระสอบป่านนับสิบใบเลยค่ะ
ถูกมัดปากอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวนะคะ
ดังออกมาเป็นระยะระยะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยช่วยกันค่ะนำมีดเนี่ย
พอเปิดออกมาเท่านั้นแหละค่ะ

หมาสิบสองตัวพบแมวสองตัวอยู่ในสภาพอ่อนแรงอิดโรย
จากการที่อยู่ในกระสอบแล้วก็ขาดทั้งอาหารขาดทั้งอากาศหายใจ
พลเมืองดีเขาบอกว่าเขาต้องซื้อนมแล้วก็อาหารมาประทังชีวิต

คนที่ไปพบเป็นพลเมืองดีก็คือนายปฏิพานไทยยากรอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นคนไปพบรถกระบะแล้วก็กระสอบที่ใส่หมาใส่แมว
โอ้โหคุณหน้าตาดีจิตใจดีอีกด้วย
คุณปฏิพาณไทยากรนะคะ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าขณะที่เขาเดินไปเที่ยวรถ
ซึ่งจังหวะนั้นเองเขาเห็นรถกระบะจอดอยู่
แต่เขาได้ยินเสียงหมาเสียงแมวมาจากท้ายรถกระบะ
เขาก็เลยเอาไฟฉายไปส่องดูค่ะ
พอไปส่องดูเห็นกระสอบดุ๊กดิ๊กมีการเคลื่อนไหว

พอสักพักหนึ่งเอ้าได้ยินเสียงหมาเสียงแมวเห่าหอนขึ้นมาอีก
เขาก็เลยตัดสินใจแกะดู
แล้วก็เห็นหมาเห็นแมวเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะ
ไปฟังเสียงน้องคนนี้หน้าตาก็ดีจิตใจก็ดีกันหน่อยนะคะ

ก็ผมเห็นได้ยินเสียงร้องครับตอนแรกผมก็นึกว่าคนครับ
ก็เลยเดินเปิดไอ้แฟลตมาดูกับน้อง
ก็เห็นเป็นหมาครับสุนัขกับแมวครับ
โดนมัดใส่กระสอบบางตัวก็โผล่มาแค่

เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ อุ้ยถึงตัวนี้ กี่ตัวแล้ว ขาตัวนี้ขาเหมือนเน่าเลยพี่ อืมเนี่ย
ค่ะเจ้าของขออนุญาตขออภัยค่ะ
คนที่เขาไปพบเนี่ยคุณปฏิพันธ์บอกว่าขาเหมือนเน่าเลยนะ
เพราะว่าเขาไปดูทุกตัวที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะคะ
ต่อมาค่ะนางวรรณทัศน์แสงดารา
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิวอชด็อกไทยแลนด
ก็เดินทางไปตรวจสอบอาการของหมาแมว

แล้วก็นำสิบสี่ตัวเหล่านี้ไปพักไว้ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ก็พบว่าบางตัวมีบาดแผลตามร่างกาย

แต่โดยรวมยังเป็นปกตินะคะไม่แสดงอาการก้าวร้าว
ส่วนแมวอีกสองตัวมีอาการเสื่องซึม
มูลนิธิบอกว่าจะนำไปอนุบาลที่ศูนย์พักพิง
นักจรจัดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
โดยต้องทำการตรวจโรคฉีดวัคซีน
แล้วก็ทำหมันให้กับหมาแมวทุกตัวก็คือ สิบสี่ ตัวนี่แหละค่ะ ตรงนี้ส่วนนี้มูลที่เราจะมีการ แจ้งข้อ

นำสืบของผู้กระทำผิดต่อไป
เพราะว่าปกติเนี่ยปัจจุบันการทารุณการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยมันมันเยอะมากมายนะคะ
มันก็ไม่ต่างกับการปราบนกพิราบ
ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ก็จะต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าใครเป็นคนขับรถกระบะนิสสันคันนี้
ที่นำหมาแมวมาทิ้งไว้แบบนี้
ซึ่งก็ต้องตรวจสอบกันก่อน
ต้องไปดูนะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการจัดจับสัตว์ส่งขายหรือเปล่า
โดยการกระทำแบบนี้เข้าข่ายความผิดฐานทารุณกรรมสัตว์เลี้ยง
ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์อีกด้วยค่ะ